ผมไม่รวมมือกับคนเลวหรอกผมไม่ต้องการ
ไม่หวนคืนกลับทางการเมือง ชูวิทย์ตีแสกหน้า สนับสนุนโดย Royal

ด้วยสมอง เอ แอนด์ ดับบลิว
สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ

ช่วงสงกรานต์นี่คุณมิ้นรัฐบาลเขาบอกว่ายังไงนะ
ปอหนึ่งห้ามปะแป้ง นะสอง อ่า

ไม่โป๊ะไม่โป๊ไม่เปลือย
ไม่มีแอลกอฮอล์ นะครับ อ่า

มันเป็นข้าวสารจริงๆมันขายข้าวสาร

เขาขายข้าวสารข้าวที่เรามากินนี่แหละครับเป็นข้าวสาร
ผมไปสมัยก่อนเรียนธรรมศาสตร์ไปถนนข้าวสารไม่มีอะไรเลยครับ
มีแต่ขายข้าวสารแล้วก็มีโต๊ะสนุกอยู่ตัวเดียว
ผมก็ไปเล่นนะครับ อ่าไปเล่นสนุกบริเวณนั้นแหละครับ สนุก
เราเรียนอยู่ธรรมศาสตร์จำได้ว่าปีสองเดินข้ามมาก็เป็นถนนข้าวสารแล้ว
เขาเรียกว่าตอกข้าวสาร อ่า
พอต่อมาก็เริ่มมีคนแล้วครับเอาให้ฝรั่งไปนอนนะครับ
เพราะฉะนั้นตอนนี้เขาห้ามเล่นก็ดีแล้วล่ะครับ
เพราะว่าปีนี้เอาเงียบสงบซะหน่อย
เพราะว่าใกล้กับเข้าถนนข้าวสารนี่ใกล้กับสนามหลวง

ก็ไม่เหมาะสมที่จะไปตั้งเวที
แต่ว่ารู้สึกว่าเขาจะให้ภายในได้นะครับค่ะ
จะไปเล่นภายนอกอะไรเขาคงไม่เหมาะสม ครับอืม
วันนี้มาแบบสบายๆหน่อย ดีกว่าครับ
คนที่เดินทางกลับต่างจังหวัดก็อย่าลืมนะครับ
รัฐบาลเขาอรุมอร่วย
ใช่ค่ะ นั่งกระบะ นั่งท้ายกระบะได้

ก็กลับบ้านกันเดินทางกันดี

แต่ต้องใส่ เข็มขัด

ใส่เข็มขัดนะครับปลอดภัยนะครับ

ใช่ค่ะวันนี้ นะครับ

ก็เขาเพิ่งจบสัปดาห์หนังสือ

เดี๋ยวนี้คนอ่านหนังสืออาจจะน้อยลงนะครับ
เพราะว่าไปอ่านมือถือนะครับ
วันทั้งวันก็เดินจ้องแต่มือถือนะครับ

คลาสสิกครับไม่ใช่หนังสือของผมอย่างเดียวนะครับ

เพิ่งจบสัปดาห์หนังสือหนังสือผมเนี่ย

ก็ขายดีครับผมเขียนหนังสือมานานแล้ว

หนังสือของผมนั้นไม่ได้คุยนะครับ

แรกเล่มนี้แหละครับ อ่าง อยู่ในวงการปีสี่หกนั่นก็ปลายๆแล้วล่ะครับอ่างอาบน้ำทองคำเล่มนี้ขายดิบขายดีมากครับขนาดว่าผมอันนี้คือ สมัยยังอยู่ในวงการใช่ไหมคะ
อยู่ในคุกไปที่ห้องสมุดของเรือนจำ

แล้วเขาก็เหมือนห้องสมุดสมัยก่อนแล้วครับ
เขาก็จะมีปั๊มไว้ข้างหลังว่าใครยืมไปบ้าง

เขามีกระดาษอีกแผ่นหนึ่งแปะไว้เลย
คือคนมีคนยืมอ่านเล่มนี้เยอะมาก

เดี๋ยวผมจะเล่าให้ ท่านผู้ชมฟังด้วยนะ อ่าอ่า

เพราะแต่ละเล่มผมเนี่ยมักจะมีความหมาย

มานั่งเมฆนั่งเทียนเขียนเอา

ค่ะ อันนี้อันนี้คือแต่งมินครับ

เมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก นั้นนะผมประกันตัวไม่ได้

ไปที่เรือนจำก็อยู่ที่เนี่ยเรือนจำพิเศษเดือนหนึ่งนะ

ชุดนี้ได้มายังไงแล้วใครใส่ชุดนี้มาก่อน

ชุดนี้มีประวัตินะฮะเอาให้ดูนะฮะ

เล่มนี้โอ้เล่มนี้ยังเด็กแบบยังดูหนุ่มอยู่เลย
เล่มนี้นะชูวิทย์เดี่ยวกับโปโล
เดี๋ยวผมจะคุยกับใครนะที่จมูกโตที่เป็นนักพูดอะ

เล่มนี้แหละครับผมพูดก่อนโน้ตอุดมคือนี่เป็นเรื่องที่ผมไปจัด เดี่ยวกับโปโล

ผมขายบัตรห้าร้อยบาทนะที่โรงละครกรุงเทพที่ถนนเพชรบุรีนะครับ
ขายดิบขายดีคนไปดูแน่นไหมฮะเกือบพันคน
จัดอีกไหมคะนะครับอ่านี่คงไม่ได้จัดแล้วเนี่ยนะตอนนั้นเสียอยู่นะครับอ๋อ
เอาทุกอย่างแล้วครับทำทุกอย่างพูดแล้วก็เลยเอาสิ่งที่พูดเนี่ยมาเขียนนะครับ
รายการนั้นชื่อว่าชูวิทย์เดี่ยวกับโปโล ชูวิทย์เดี่ยวกับโปโล
นี่เล่ม เล่มเล่มที่ สาม นะครับ เล่มที่สี่ เล่มที่สี่ผมก็พักไปอยู่นานพอสมควร นะครับ เออ นี่เล่ม สามเล่มที่สี่ต้องเป็น อันนี้ ค่ะ
เล่มนี้ครับการเมืองแบบหมาหมา นะครับ ใช่ก เอออันนี้จำได้เพราะว่าเป็นช่วง ที่คุณชูวิทย์เริ่มเล่นการเมืองแล้ว
ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นะครับ หมาตัวนี้เป็นหมาคู่ใจผมชื่อโมโตโมโต เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังฮะ โมโตโม โต้
ว่าโมโตโมโต้เนี่ยท้ายสุดจบชีวิตลงอย่างไร ตายแล้วครับน่าสงสารมากครับ ตายแล้วเหรอคะ
ชีวิตหมาเนี่ยตัวนี้นี่ ทำให้ผมเข้าสภาได้นะคุณมิ้น ครับ

หมานี่แหละครับ ธรรมดาโดยปกติเนี่ย
อาจจะแบบบอกว่าประชาชนเลือกท้องที่นั้นท้องที่นี้อันนี้คือหมาซึ่งเป็น
ซึ่งเป็นสิ่งที่ อะไรล่ะเป็นตัวแทนของความซื่อสัตย์

เออมันคงโกง ไม่เป็นอะ นั่นน่ะสิครับเคย เห็นเลี้ยงหมาไว้แล้วก็มีคนเอามาให้อาหาร
แล้วมันไม่เห่าแล้วมาขโมยของไม่มีนะครับ
เพราะฉะนั้นหมาเนี่ยซื่อสัตว์แล้วก็รักเจ้าของอย่างที่สุด
ก็เลยเปรียบเทียบว่าเป็นนักการเมืองแล้วเนี่ย
ก็เหมือนกับประชาชนแหละครับนะครับจะต้องเฝ้าบ้านให้กับประชาชน อ๋อ

หลังจากที่ผมไปใช้ชีวิตในเรือนจำเมื่อปี สองพันห้า
ผมก็ออกมาเขียนหนังสือเล่มนี้จริงหนังสือเล่มนี้ผมเขียนในคุก

โดยมีผู้ที่ช่วยร่างช่วยเขียนให้ผมเนี่ย
ก็ทำงานธนาคารเขาโดนคดีช่อโกง
อ๋ออยู่ในคุกเหมือน กัน นะครับอยู่ในคุกครับ
ผมก็บอกให้มาช่วยผมหน่อยเพราะเราไม่มีพิมพ์ดีด
มีเครดิตขึ้นมาคะด้านหลัง อะไรเงี้ยนะครับ เครดิต
อันนี้เขาเขียนอย่างเดียว เขาเขียนอย่างเดียวเป็น คนเขียน ตามที่ผมพูดแหละครับ อ๋อ อ๋ออ๋อ
ก่อนนอนผมก็จะพูดพูดพูดเขาก็เขียนเขียนจบไปบทบทหนึ่งนะครับ
อันนี้ก็ผมว่าเรื่องนี้ ก็ค่อนข้างจะเข้ากับบรรยากาศ
เพราะอะไรคุณมินฮะ ก็หมู่นี้มีคนไปติดคุกเยอะครับ นะครับครับ คนติดคุกเยอะฮะ ทำไมคะ อ๋อ คนดังๆก็เยอะด้วย เนาะ
ผมก็มีเขียนอยู่หลายบทหลายตอนด้วยกันนะครับ
แล้วก็ในสัปดาห์หนังสือเนี่ย ของมติสำนักพิมพ์มติชนก็ก็ขายดิบขายดีมากนะครับผมค่ะ
ให้ตอนท้ายเนี่ยผมก็เขียนไว้เหลี่ยมคุกอยู่ให้เป็นเย็นให้พอ รอให้ได้
คุณผู้ชม ห้า เล่มนะคะ ตั้งแต่เล่มแรกจนถึงเล่มล่าสุด
ช่วงหน้ากลับมาฟังกันว่าแต่ละเล่มมีเรื่องราวความเป็นมายังไงค่ะ
คุณผู้ชมคนชอบอ่านหนังสือหลายคนนะมักจะเลือกหนังสืออ่าน จากหน้าปก ครับ

ครับคือจริงๆเนี่ยมันก็มันก็ต้องสะท้อนอะไรบางอย่าง นะครับเออ

ครับในสถานการณ์นั้น ยกตัวอย่างเช่นหนังสือเหลี่ยมคุกเนี่ยอืม
ถ้าเกิดผมเนี่ยเขียนในคุกแล้วผมเอาออกมาพิมพ์ข้างนอก
พอผมออกมาผมยื่นนี่ไว้เลยรับประกันได้ว่าต้องขายแสนเล่มอย่างต่ำ นะ อื

แต่ช่วงที่อยู่ในคุกนั้นหาสำนักพิมพ์พิมพ์ลำบาก

ผมเล่าเรื่องนี้ให้ฟังฮะ เรื่องนี้เป็นเรื่องชีวิตผมในช่วงระหว่างที่ทำธุรกิจอาบอบนวด อ่าเล่มแรก

คือตอนนั้นผมก็เขียนประชดประชันแล้วครับ

คุณเอ้ยปีสี่หกปีเดียวเนี่ยผมไม่เคยมีคดีก่อนหน้านั้นฮะสี่ห้าสี่สี่สี่สาม
ไม่เคยมีคดีมาก่อนเลยแม้กระทั่งคดีเดียว เลย
แต่ สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ปีเดียวนะคุณมิ้นคุณรู้ไหมผมมีกี่คดี
เท่าไหร่คะ สิบสามคดี ปีเดียวสิบสามคดีคมขึ้นครบเลยครับ
สนห้วยขวางวังทองหลางสุทธิสารมักกะสันนะครับพญาไทปทุมวัน

ก็ผมก็ถูกฟ้องอะสิครับนะครับ
หลังจากปีนั้นผมออกมาแฉออกมาพูด
ก็ไอ้ที่ดินเจ้าปัญหานี่แหละครับที่สุขุมวิทสิบนั่นแหละครับ
หลังจากที่ผมซื้อแล้วมีปัญหาลื้อถอนเนี่ย หลัง จากนั้น มาก็กลายอ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ
เป็นว่าผมมีชื่อเสียงโด่งดังนะครับจนกระทั่ง ถูก ดำเนินคดีนะครับหนึ่งอายัดทรัพย์สองข้อหาฟอกเงินสามเป็นธุรกิจธุระจัดหาสี่ เยอะฮะ
ก่อสร้างผิดแบบห้าหมิ่นประมาท หก เอ่อ เอ่อ อะไรเท็จเนี่ย

มีครบหมดฮะทั้งหมดสิบสามคดีด้วยกันนะคุณมิ้นเชื่อไหม
ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ปีเดียวผมโดน สิบสาม คดี ผมดูแล้วนะ

ตอนอยู่ในคุกนั้นเวลาที่จะออกไปพักโทษก็เคยมี
ท่านผู้ชมสงสัยอย่างที่ผมเราคุยกันไว้เมื่อ สองสาม วันก่อนว่า
ในกรณีมีหมายจับแล้วไม่รู้ตัว

หมายหมายจับไม่รู้ตัวคือตอนไปอยู่ในคุกนั้นก็ต้องไปขอแล้วครับ

ขอพักโทษก็ต้องไปขอที่กองทะเบียน ประวัติตำรวจว่า
เคยมีคดีอะไรที่ยังอายัดอยู่ไหม
เช่นไปติดคดีนี้อยู่ นะครับ
จำคดีนี้อยู่แล้วเกิดไปก่อคดีอื่นๆก่อนหน้านี้

ดังนั้นก็จะต้องไปบอกให้แจ้งให้กองทะเบียนกรมตำรวจแล้วครับ
ขอเช็คประวัติว่ามีคดีค้างเก่ามีหมายจับค้างเก่าอยู่ไหม
อันนี้แหละครับที่ผมบอกว่าท่านผู้ชมบางท่านเนี่ย
อาจจะยังไม่ทราบเพราะขนาดพลโท ยังไม่รู้เลยครับยังไม่รู้เลย
เดินทะเลอร์ทะล่าเข้าไปโดนจับว่ามีหมายจับเก่าอยู่
เพราะฉะนั้นไปเช็คได้ครับหนึ่งร้อยบาทค่าธรรมเนียม
เสียหนึ่งร้อยบาทเขาก็เช็คมาปริ้นออกมาเลยครับ
ของผมนี่ปริ้นสี่หน้า ของผมปริ้นสี่หน้าครับ
สี่หน้าเพราะอะไรครับเพราะคดีมันเยอะฮะ อื

นี้นะครับว่าเริ่มต้นทำใบอนุญาตทำอย่างไรซื้ออย่างไร
ประกอบกิจการอย่างไรนะครับ

ขนาดทำงานอย่างนี้ก็ต้องเข้าใจนะครับว่า
คนที่มาทำงานอย่างนี้หลังชนฝาทุกคน
๑ล้านนึงในสมัยก่อนนะครับเยอะมากนะคะเยอะนะครับในสมัยก่อนปีนึงเนี่ยเก็บได้ล้านนึงบางคนก็ถือว่า
หาน้ำบ่อหน้าคือทำไปใช้ไปนะครับวันนี้หาได้ เจ็ดแปดพัน กลับบ้านรุ่งเช้ามาปรากฏว่าค่าแท็กซี่
ยังยืมเลย ค่าแท็กซี่ร้อยบาทยืม ผมเคยถามฮะเอาไปทำอะไรหมดนะครับเมื่อ
คืนกลับไปเห็นกำเงินกลับไป เจ็ดแปดพัน ปรากฏว่ายังไงรู้ไหมครับกลับไป
พาร์ทเมนต์ก็เดี๋ยวมีน้ามาหานะครับขอยืมนะครับเดี๋ยวแฟนมาก็ซื้อทอง
ให้ซื้อรองเท้าให้นะครับไม่พอเดี๋ยวก็มีค่าหวยเดี๋ยวก็มีค่าซัก
ผ้าค่าเช่าก็บอกว่า โอ้โหนายมีสารพัดอย่างที่จะต้องจ่ายเงิน เจ็ดแปดพัน อืม
แป๊บเดียวหมด ทำไป ใช้ไปถ้าผมอย่างเงี้ยไม่รวย อื ม อันนี้เหมือนหาเช้า
กินค่ำไหมคะ อืม นั่นแหละครับ แต่ว่าวันหนึ่งได้เจ็ดแปดพันนี่เยอะนะครับ เยอะ
มาก ทีนี้บางคนก็เหมือนกันครับบางคนเขาก็เก็บนะครับอันนี้ค่ะ
ผมถึงพูดให้ท่านผู้ชมฟังว่าบางคนนั้นน่ะมันไม่ได้สำคัญหรอก
ครับว่าหาได้เยอะเท่าไหร่ สำคัญตรงที่ว่ามันหาแล้วเก็บได้ อืม
เท่าไหร่ นะครับดังนั้นถ้าเกิดหาได้สัก สองพัน สามพัน เก็บได้ อืม
วันละห้าร้อยพันหนึ่งแต่ธุรกิจแบบนี้มันเป็นธุรกิจกลางคืนคุณมิน
ครับคุณมิ้นคงไม่ทราบธุรกิจกลางคืนนั้นเป็นเป็นเรื่องที่คนภาย
นอกอาจจะมองว่าแหมมันดูแล้วมันสุขสบายทำงานกลางค่ำกลางคืน
กลางวันก็นอนจริงผมยืนยันฮะว่ามันเป็นธุรกิจที่เหนื่อยเหนื่อย
ยังไงคุณมิ้นผมเล่าให้ฟังเวลามาปุ้งนะครับพนักงานที่ทำ
งานเนี่ยเขาก็ต้องเริ่มจ่ายสตางค์แล้วเช่นอะไรครับนั่งรถนั่งแท็กซี่
มาพอเข้ามาปุ๊บก็ต้องมีคนมาช่วยถือของนะครับจะถือซุ่งถือ
เสื้อก็เหมือนกับไปเล่นละครละครับก็ต้องมีคนมาวิ่ง ถือถือ อ่า
ก็ต้องติ๊บแล้วล่ะครับเข้าไปแต่งหน้าแต่งหน้าแต่งผม แต่งตัวก็มา
แล้วล่ะครับช่างมาก็เดี๋ยวมาเสนอขายนู่นขายนี่เสริมสวยนะ
แต่งหน้าค่าทำผมค่าใส่ชุดนะครับออกมาก็ต้องกินข้าวดังนั้น
วันหนึ่งเนี่ยต้องมีพันหนึ่งนะ

วันหนึ่งใช้จ่ายต้องอย่างเดียวต้องมาพันหนึ่งแล้วล่ะครับ

พอเป็นธุรกิจกลางคืนคนก็คิดว่าเงินเฟ้อ

คนที่มาทำงานเนี่ยก็ได้เงินกันทุกคนแหละครับ
เด็กเสิร์ฟขนาดเงินเดือนแปดร้อยพันหนึ่งได้ติ๊บ

เด็กรับรถก็ได้เงินวันหนึ่งสองพันสามพันนะครับ

ได้เงินกันหมดทุกคนนะครับ

พระเอกนะก็คนที่มาเข้ามาให้สตางค์นะฮะนะครับ

นอกนั้นก็จะมีพวกตัวตลกนะครับ

ส่วนดาวร้ายนั้นคือพวกเชียร์แขกครับ เป็นดาวร้ายเหรอ?

ถูกไหมครับพวกนี้มันก็พูดโกหกตลอดแล้วครับ

มันต่อซื่อไงพอรับหลังสัตว์

ผมก็ต้องบอกว่างานอย่างนี้มันเป็นงานหลอกคน

ค็อกเทลเล้าสมัยนี้ถามว่าคนไปนั่งคุยกันนะ
คุยกับเด็กก็เป็นยังไงล่ะครับเด็กก็บอก อุ้ยหนูยังไม่มีแฟนนะ อ่าอ่าอ่าอ่า

ที่ไหนได้อยู่กับผัวสามคนแล้ว สมัยส่วน

ไม่มีอะไรมาเที่ยวลูกเมียไม่มี

มาหาความสุขความสำราญพูดจาใส่กัน

ผมก็เลยตั้งว่าไอ้ตรงนี้มันสาราโกหก

ใครโกหกไม่เก่งไปเล่าเรื่องจริง

เพิ่งมาจากบ้านนอกพี่พ่อแม่ก็ทำนาอยู่
พ่อก็กู้ลูกพี่ชายก็ติดคุก

ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเรื่องจริงอะ

ใช่ครับเพราะผมตอนนี้ผมใกล้จะเลิกแล้ว

ผมใกล้จะเลิกแล้วเหตุผมที่ใกล้เลิกเพราะว่าผมอยู่ไม่ไหวทุกวันก็มีตำรวจมานั่งด้วยกันนะครับ

จากยอดที่ เยอะแยะ ใช่ครับคืออย่างนี้ฮะในสมัยก่อนเนี่ย อ๋อคือมานั่ง คุมเหรอคะ
ผมเมื่อทำธุรกิจเนี่ยคุณมินครับ
ทุกวันเนี่ยผมก็กลับบ้านตีสี่ตีห้า
นะครับตีสี่ตีห้าผมก็กลับไปปุ๊บ
ผมก็นอนเจ็ดโมงผมก็ตื่นพร้อมลูก
เอาลูกไปส่งสักแปดโมงผมก็นอนต่อ
คือผมนอนสองตอนนะครับ อืม
พอส่งเสร็จพอบ่ายสองผมก็ตื่นขึ้นมารับเงินนะครับ

กระเป๋าเจมส์บอลใบใหญ่มาถึงเงินสดครับ

ตั้งแต่มีเรื่องเมื่อ สองพันห้าร้อยสี่สิบหก เนี่ย
กระเป๋าใบนี้มันก็ค่อยเล็กลงเล็กลงเล็กลงเรื่อยครับ
จนกระทั่งวันหนึ่งนะครับมันมาเป็นซอง

เพราะธุรกิจกลางคืนมันเป็นอย่างนี้ครับมันโตเร็ว

เมื่อมีเรื่องเนี่ยมันก็มีปัญหา
ผู้คนที่ทำงานก็กลัวแล้วครับนะครับ
ลูกน้องก็บอกว่านายไม่ต้องห่วงผมจะอยู่กับนาย ตลอด
ไม่ต้องห่วงนายจะตกต่ำนายยังไงผมก็อยู่กับนายตลอด
ปรากฏว่าไอ้คนที่พูดอย่างนี้มันไปเสียก่อนเลย

มันไปคนแรกเลยเพราะว่าพอตำรวจมา
ผมจำได้ครับผมโดนจับเนี่ย ที่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก เนี่ยอันนี้แหละครับ

ผมโดนจับตอนปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก คุณมิ้นเชื่อไหมครับ
ตำรวจเนี่ยไปตอนกลางคืนนะครับ
ไปสถานที่ผมที่วิกตอเรียเข้าไปจับผมนะครับ
ก็เข้าไปเข้าไปปุ๊บนะลูกน้องก็บอกตำรวจก็ถามชูวิทย์อยู่ไหน
ลูกน้องอะ อยู่นี่ครับ
แล้วตรงที่ชี้ไปตรงนี้มันเป็นโต๊ะทำงานผมเป็นห้องทำงานผม

พอผมเดินออกมาเอ้าแล้วไปบอกตำรวจทำไมว่า
นาย ตำรวจ เรื่องนี้เล่าให้ฟัง
ก็เพราะว่าเวลาตกต่ำเนี่ยมันไม่มีเพื่อนนะครับ

คืนนั้นผมก็ไปนอนที่สถานีตำรวจ ลุมพินี ค่ะ

แล้วคุณก็บอกไว้ก่อนเลยนะอย่าไปติดวันศุกร์
เพราะวัน นั้นเป็น วันศุกร์ มันติดเสาร์อาทิตย์นะเพราะมันติดเสาร์อาทิตย์
วันนั้นผมก็ไปนอนอยู่สองคืนด้วยกันแหละครับ
ที่ลุมพินีพอตื่นขึ้นมาก็ไปต่อเลยครับ
นั่นนอนครั้งแรกนอนคุกครั้งแร
ครับนอนคุกครั้งแรกแล้วผมก็ไปที่ ศาล
สมัยก่อนเขาเรียกศาลสนามหลวงปัจจุบัน ปิดไปแล้ว ค่ะ
ที่สนามหลวงปรากฏว่าเข้าไปนะครับ
พอไปถึงปุ๊บเพื่อนก็มา
เนื่องจากเรียนธรรมศาสตร์แล้วครับเพื่อนก็เป็นทนายอยู่หลายคน
เพื่อนก็มาถึงบอกชูวิทย์ไม่ต้องห่วงชูวิทย์ไม่ต้องห่วง

ไม่ต้องห่วงประกันได้แน่นอนนะครับ
นั่นแหละครับ สักตกตกสักประมาณสี่โมงเขาจะรวบรวมฮะ
ว่าคนไหนประกันไม่ได้เขาก็จะ ส่งเรือนจำนะครับ อ่า
ทางกรมทางเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์ก็เรียกชูวิทย์ชูวิทย์ผมมาผมก็นึกว่าได้ประกัน
ปรากฏว่าขอมือหน่อยผมก็นึกว่าจะให้พิมพ์มือบ้าแล้วครับ
นั่นคือเหตุการณ์เมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ก็มาเล่า

คำสารภาพบาปว่าผมทำเนี่ยเนี่ย
ป้อมตำรวจนี่เห็นไหมของตำรวจทั้งนั้นที่มาขอผม
คนอาจจะสงสัยว่าป้อมตำรวจเนี่ยมูลนิธิต้นตระกูลกมลวิสิทธิ์นั่นน่ะ
ทำอย่างไรผมมันเหมือนนักบุญคนบาปคุณมิ้นครับ
ผมทำบาปก็จริงนะครับคนก็ว่าผมทำบาป
ส่วนไอ้ปอนผมทำอยู่เนี่ยผมก็ไม่เห็นมีใครน่าเศร้าเข้ามาเลย
แต่ละคนเข้ามาเสร็จแล้วมันออกไปยิ้มทุกคนนะ คนที่มาเที่ยวล่ะครับ
เข้าบ่อนผมก็เคยบอกแล้วเข้าบ่อนนี่หมดรถหมดบ้านหมด ครอบครัวนะครับอืม
แต่เข้ามาสถานบริการอย่างนี้ผมไม่เห็นมีใครมาขายรถขายบ้านมาเที่ยวแล้วครับ
มีแต่ว่าหมดกระเป๋ามีเพราะฉะนั้นมันเบากว่าเยอะครับ
มันเป็นสีเทาอ่อนนะครับ ทีนี้ในนี้ผมก็เขียนว่า
เมื่อผมได้เงินสตางค์มาจากพวกนั้นผมก็เอาเงินมาสร้างป้อม
ผมเห็นตำรวจยืนแดดร้อนกลางสี่แยกไม่มีป้อมไม่มีหลังคานะครับ
ผมก็เห็นใจผมก็ทำให้ป้อมสองป้อมแน่นอนครับในช่วงที่ผมทำนั้น
ผมทำในเขตพื้นที่ห้วยขวางนะครับ แน่นอนครับผมไม่เถียง
แต่ผมทำเจ็ดสิบกว่าป้อม หลังๆนี่ผมก็ไม่ได้ทำให้ที่ห้วยขวางนะครับ อืม
ผมก็ไปทำดุสิตนะทำบางนา ตรงนี้คือหลักฐานที่ตำรวจเข้ามาขอผม อืม
ในสมัยปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก นะครับ ขอคือขอ ให้ทำให้เหรอ คะ?
ให้หน่อยทำป้อมหน่อยนะเนื่องจากตำรวจจราจรไม่มีที่แดดบางอะไรเนี่ย
ผมก็ทำให้โดยตลอดนะครับนี่ฮะนี่เป็นป้อมผมในสมัยก่อน
เขาเรียกว่าป้อมป้อมบินนะครับผมจะสร้างโค้งขึ้นไปหน่อยเอ็นเอ็นขึ้นไปหน่อยแบบนี้ฮะ อ๋อ
ก็วันนั้นที่เราไปที่สี่แยก อ่าสาทรนะครับวิทยุ
ก็เป็นแบบนี้ อันนี้แหละครับก็ป้อมที่ผมสร้างไว้ แล้วป้อมเนี่ย อืม
เมื่อสร้างไปเนี่ยเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด สามสิบเก้า ขอ
โทษนะครับป้อมนั้นอะ สามสี่แสนนะฮะในสมัยก่อน
นั่นก็ป้อมที่ผมสร้างให้นั่นป้อมนั้นสี่แสนกว่าเพราะ ว่ามีแอร์ อื
มีห้องน้ำนะครับจัดครบหมดทุกอย่าง นะครับอันนี้ก็คือสิ่งที่ผมทำให้
เมื่อเจ็ดสิบกว่าปีเจ็ดสิบกว่าป้อมนะครับเมื่อเมื่อยี่สิบปีก่อน
ผมมีบันทึกไว้แล้วครับข้างหน้า นะครับตอนหลังก็ไปปิดชื่อผมทิ้งซะ นะครับ อ๋ออ้าว

แล้วก็มีเรื่องถกเถียงกันเมื่อไม่นานนี้จำได้ไหมครับ
ที่บอกว่าไม่ให้ไปทำอะไรข้างบนเป็นการโฆษณาโฆษณา
แล้วก็มีการลื้อกันไปอีกทีนึงคือลื้อไปหลายรอบมากครับ
เพราะไอ้ป้อมตำรวจเนี่ยมันไม่มีใครคิดถึง
ผมเป็น มูลนิธิผมทำโดยไม่ได้แสวงหากำไรนะฮะ อ่า
คนที่สปอนเซอร์นั้นแสวงหากำไรก็ไปติดป้ายนะฮะ
สนับสนุนโดยแอร์ยี่ห้อนั้นยี่ห้อนี้นะครับ
แต่ของผมเป็นมูลนิธิผมก็ไม่ได้ ไม่ได้ประโยชน์อะไรอยู่แล้ว
ผมติดไว้ก็ติดไว้เป็นเกียรติประวัติเท่านั้นเองนะครับ
คนสร้างสาราริมทางเขายังเขียนป้ายบริจาคไว้เลย
ต่อมาผมมีการขัดแย้งกับตำรวจนะฮะ
บางท่านเขาก็ไปให้ผมลื้อทิ้งซะปิดซะนะครับ
แต่ยังใช้ป้อมผมอยู่ นะครับ เอ้า
ต้องใช้สิครับมันไม่ใช้แล้วก็ตำรวจก็จะเอาที่ไหน
อย่างเช่นวันนั้นคุณมิ้นไปที่อนุสาวรีย์จำได้ไหมครับ
ที่ไปเรื่อง เข็มขัด อะไรเนี่ยนะ ไอ้ป้อมนั้นผมก็สร้าง อ่าอ่าอ่า เรื่องใช่ใช่ ดีเดย์ อ้าวเหรอ
แต่ว่าเขาทำต่อเติมเป็นชั้นสอง
เดิมเนี่ยไอ้ป้อมนั้นคือป้อมนี้แหละครับนะครับ
ผมมีถ่ายรูปไว้โดยประวัติเนี่ย
ก็เรื่องนี้ผมก็จะเขียนไว้ในคำสารภาพบาปนะครับ

นะครับ ตกลงคำสารภาพบาปเนี่ยบาปใครคะ

เป็นคำสารภาพบาปของผมผม มีบาปอะไรบ้างอ๋อแล้ว
แล้วที่บอกว่าสักวันผมจะฆ่าตัวตายนี่คืออะไรคุณชูวิทย์?
ก็คืออย่างนี้ครับคำนี้มันก็เหมือนว่ามีคนเนี่ยจ้องจะเล่นงานผม
จ้องจะ จะเอาจะเอาชีวิตผมละในช่วงนั้นนะครับ
เพราะว่าผมเปิดเผยเปิดปากพูดมากนะครับ
โดยปกติก็จะมีว่าไปพบอยู่ข้างทาง
สันนิษฐานว่าอาจจะมีเรื่องชู้สาวขัดแย้งทางธุรกิจ
ถูกไหมครับหรือมีคนปองร้ายอะไรต่าง
ผมก็มาบอกไว้ก่อนบอกว่าผมเนี่ยไม่มีศัตรูนะ
นะครับแล้วภรรยาผมเนี่ยรักกันทุกคน นะครับ
ไม่มีใครที่มามามาขัดแย้งเรื่องชู้สาวไม่มีนะครับ อ่า
บอกไว้ก่อน เออถ้าผมจะตายเนี่ยเดี๋ยวผมจะตายเอง นะครับ จนป่าน นี้ผ่าน มาสิบห้าปีก็ยังไม่ตายนะครับ ตัดประเด็นนี้ออกไป อ๋ อ นั่นคือความหมาย ค่ะ
ที่เรื่องนี้เคยเขียนไว้ นะครับ เล่มที่สอง
คุณผู้ชมพักกันครู่หนึ่งก่อนนะคะ เดี๋ยวช่วงหน้าเมื่อสักครู่แอบเห็นรายละเอียดในหนังสือคำสารภาพบาปเยอะเลย
เดี๋ยวกลับมาถามกันต่อ ชูวิทย์ตีแส
ตามกันต่อมิ้นยังสงสัยอยู่ ครับ
จากที่ใช้ชีวิตถือว่าสุขสบายไหมคะมาตลอด
ติดคุกครั้งแรกนี่เป็นไงคุณชุวิต?
ก็ติดคุกครั้งแรกนั้นแน่นอนครับว่า
คนที่จะเข้าคุกเนี่ยนะ ก็มักจะกังวล
นะครับว่าจะเข้าไปจะอยู่ยังไงนะครับ ใช่คือรู้สึก

แล้วก็มักจะเข้าไปเนี่ยอยากจะได้ความสะดวกสบาย

ผมเข้าใจดีเพราะผมเข้าล่าสุดนี้ครั้งที่
ครั้งแรกนั้นผมก็ต้องกลัวครับ

จะหาคนนู้นไปฝากคนนี้ไปฝาก
เสียสตางค์ ก็เสียอีก
เสีย สตางค์ฮะเสีย สตางค์อันนี้อันนี้คือเสียเพื่อ วิ่งเหรอคะ
เสียสตางค์เพราะอะไรฮะต้องเข้าใจดีๆนะครับ

อยากจะอยู่สบายไหมอุ้ยเดี๋ยวเคลียร์ให้

เดี๋ยวเคลียร์ให้เดี๋ยวประสานงานให้นะครับ
เนี่ยก็เดี๋ยวเดี๋ยวเคลียร์ตรงนั้น

ไอ้จริงไม่จริงเราไม่รู้ นะครับ จ่าย ไว้ก่อน

มันก็จะมีคนเคลียร์คนกลางแล้วครับ

ไม่ว่าจะอาจจะเป็นสมมุตินะครับ

เข้ามาช่วยเหลือเราใน ช่วงที่เราตกต่ำนะครับ

ก็จะบอกว่าเดี๋ยวเคลียร์ให้เดี๋ยวจะประสานงานให้

ก็จะเรียกร้องเงินทองแม้กระทั่งเข้าไปในคุกแล้วเนี่ย

วันทั้งวันก็จะมีคนมาติดต่อแล้วครับนะครับ

เดี๋ยวจะไปหานายให้เดี๋ยวจะอยู่อย่างนี้ไหม

เรื่องต่างเหล่านี้ถึงจะเกิดขึ้นนะครับ
เมื่อคนเข้าไปอยู่ในคุกแล้วไม่นิ่งเนี่ย
ไม่นิ่งก็หมายความว่ากังวล นะครับ ร้อนรน

ที่ผมเข้าเข้ามาล่าสุดเนี่ยนะครับ
ผมยังไปเจอลูกน้องเก่าผมเนี่ย

ผมก็ นึกว่ามาเยี่ยม ผม นะครับ อ๋อมามา เยี่ยม
เพราะว่าไปเจอกันที่หน้าห้องเยี่ยมเขาอยู่ข้างนอกผมอยู่ข้างใน
ผมก็ตกใจบอกเอ้ามาได้ยังไง
ผมนึกว่ามาเยี่ยมผมเปล่านะครับ
มาเยี่ยมนั่นประธานฟุตบอลน่ะ

นั่นลูกค้าประจำเขานะครับ

ใช้จ่ายที่เดือนเป็นแสนสองแสนนะครับ

เพราะว่าวันนี้นะนี่ดูสิครับ

เป็นขวัญตาว่าเล่มนี้
หนังสือเนี่ยขอข้ามไปนิดนึงว่า

ท่านนี้ก็อีกท่านหนึ่งครับที่ผมส่งไปให้นะฮะซึ่งเป็นอธิบดีกรมราชทัณฑ์ นะครับผมส่งเป็นไปรษณีย์ไปให้ อ๋ อ
ท่านนะครับอธิบดีกอบเกียรตินะครับเป็นอธิบดีกรมราชทัณฑ์ในปัจจุบันนี้นะ ท่านก็เอาไปขึ้น เฟซบุ๊ก ของท่านนะครับ ค่ะ อ๋อ

ผมก็เขียนว่าเรียนท่านกอบเกียรติกสิวิวัฒน์นะครับ

แด่ข้าราชการดีๆที่มีอุดมการณ์
และไม่เห็นแก่ประโยชน์ส่วนตน

ท่านก็เอาไปแล้วท่านก็คอมเมนต์นะบอกไว้ว่า
ขอบคุณคุณชูวิทย์ที่เข้าใจในสิ่งที่ผมทำ
แต่คนไม่ชอบก็แยะอยู่

ท่านผู้ชมครับคนที่ไม่ชอบเนี่ยแน่นอนครับ
ประการแรกเนี่ยเมื่อมีข้าราชการที่ตรงไปตรงมา

ขัดผลประโยชน์เขาก็ต้องไม่ชอบ อื

ต้องไม่ชอบ สี่ไอ้พวกเลียแข้งเลียขาไอ้ตัวนี้สำคัญนะผมก็เลยย้อนกลับมาให้คุณมิ้นกับท่านผู้ชมได้ฟังว่า
ช่วงที่ผมพูดนั่นนะแหมมันตรงกันนะมันไปใช้ได้ทุกยุคทุกสมัยครับ เพราะอันนี้คือ

ก็คือมีหลายแผนกที่ผมบอกไว้ว่า
นะตั้งแต่ผมทำงานเนี่ยมันมีแผนกพูดอย่างเดียว

คือไอ้ไอ้ไอ้พวกพูดอย่างเดียวนี่คือมามันพูดอย่างเดียว

มันต้องทำอย่างนี้ครับนายมันต้องอย่างนี้สิครับ
นี่ผมเห็นมาเยอะแล้วครับมันต้องเป็นแบบนี้ครับ

รู้เยอะพูดอย่าง เดียว อ่า พูดยังไงนะ มีมีว่า
มาไม่ต้องแผนกเดินเล่นมันจะเดินทั้งวันแล้วครับ

เดินให้เราเห็นว่ามันเดินอยู่ตลอดเวลา

อันนี้แผนกที่สองแผนกที่สามมาแล้วครับ

มันแต่งตัวเนี๊ยบมากแล้วครับเน็กทงเน็กไทอะไรต่างๆ

เราก็สงสัยมันว่าไอ้นี่มันมาแสดงหนัง
หรือมันมาทำงานนะครับแผนกวาง

ที่นู่นเขาทำแบบนี้นะที่นู่นเขาไปถึงไหนแล้ว

เฉลียงเนี่ยคือมันมาสองอย่างกันเรียงกันนะครับ
ระหว่างเรียงความกับเลียคือมันเรียงความเก่งพวกนี้มันเป็น
ตอนมันพูดแล้วเหมือนกับว่าโอ้โหไอ้

แล้วมันเดินตามเจ้านายพูดตลอดนะครับ

นะครับที่ผมพูดให้ฟังตามที่ผมสรุปมา

เบนซินไอ้เผาอย่างเดียวนายครับนายครับ
ไอ้คนนี้มันมันมันมัน มันว่านายนะขี้ฟ้อง

แผนกเบนซินไอ้พวกนี้จุดไฟเผาอย่างเดียวครับ
ผมก็เลยเรียกต่างๆแผนกนี่ว่า

ที่ผมพูดมาเนี่ยก็ดูสิครับดู
ตาตาตาตาเสนาลิงเนี่ย

อันนั้นคือเป็นพิธีกร อ๋อ

ผมก็ไม่ใช่ฮะตอนที่โชว์เล่มนี้

เนี่ยก็มีรูปภาพ นะโดนอุ้ม นะโดนอุ้มนะครับอุ้ม อ๋อตกใจ ตกใจ นึกว่า

ผมจำได้ละหาผม แจ้งความเท็จ ก็ คือว่าอ่า เอออันเนี้ยอันเนี้ยมิ้นอยากรู้ เรื่องเนี้ย

ผมหายตัวไปสองวันสามวันนะครับ
แล้วผมก็ไปถูกไปขู่ไปเข็นนะครับ

ผมเก็บไว้อยู่กับตัว นะครับ

เดี๋ยวจะไปหาว่าผมไปหมิ่นประมาทนะครับ

เมื่อถูกอุ้มไปแล้วคืนนึงเนี่ย
ผมก็โผล่มาที่ข้างทางมอเตอร์เวย์นะครับ

โดนกอกเหล้ากอกยา นะครับ เหรอคะ ยาด้วยเห

แล้วก็หาว่าผมเนี่ยโอ้ยนี่มันอุ้มตัวเอง

ก็มาตรวจร่างกายผมแล้วก็เอาเลือดผมเนี่ยไปตรวจพิสูจน์ปรากฏว่ามีสารพิษอยู่ข้างใน
เอาผมไปส่ง ส่งศาลนะครับศาลท่านก็ถามผมในช่วงนั้นบอกเรื่องเป็นยังไงผมก็เล่าความจริงให้ฟังโดยตลอดปรากฏว่าผมก็ได้รับการประกันโดยที่ไม่ต้องใช้หลักทรัพย์นะครับ

ผมก็เขียนช่วงนั้นไว้ในนี้นะครับ

จากที่เป็นเจ้าของธุรกิจนะครับ

ผมก็ยอมรับผิดแล้วครับว่าผมทำจริง

ทำแล้วมันมันเงินมันเยอะนะครับ

ในช่วงนั้นผมก็ทยอยขายไปนะครับ
หลังจากนั้นผมก็ไปตั้งเข้าไปอยู่ในวงการเมืองนะครับ อืม
ไปเล่นการเมืองเข้าไปเป็นผู้ว่าสมัครผู้ว่าก่อนนะครับ
เพื่อนฝูงก็เฮ้ยมึงเอาจริงเหรอมึงล้อเล่นหรือเปล่านะครับ
ไม่เอานะจะเล่นการเมืองเลยเหรอคิดว่าผมไม่เอาจริงนะครับ
ผมบอกผมเอาจริงนะครับผมต่อสู้จนกระทั่งผมได้รับแม้ว่า
ผมจะไม่ได้อันดับหนึ่งแต่ผมได้คะแนนสามแสนกว่า
คุณชูวิทย์ทำไมถึงตัดสินใจอยากเล่นการเมืองตอนนั้น?นะครับ
ก็ตอนนั้นผมถูกถูกกลั่นแกล้งมากไป นะครับ
แล้ววิธีการที่ผมคิดว่าผมจะสู้เขาได้เนี่ย

เขาคิดว่าถ้าเกิดผมเนี่ยไปเป็นพ่อค้าอยู่เนี่ย
ผมก็แพ้ตลอดแล้วครับพ่อค้าที่ไหนมันจะกล้าสู้
พ่อค้าต้องเงียบครับเป็นพ่อค้ามันต้องสงบเรียบร้อยนะครับ
จะไปยุ่งเรื่องการเมืองจะไปวิพากษ์วิจารณ์

ถ้าเป็นพ่อค้าเมื่อไหร่เข้าวงการเมืองเจ๊งทุกราย

ในทุนต่างกันนะครับในทุนมันอยู่เบื้องหลัง
นั่นไหมครับในทุนอยู่เบื้องหลัง support เรื่องเงินเรื่องทอง
และนายทุนคนเก่งจริงเนี่ยมันต้องทุกมือครับ
คือหมายความว่าจ่ายนักพรรคการเมืองทุกพรรคนะครับ

ยังเหลืออีกสองเล่มพรุ่งนี้ต้องมาตามกันต่อนะคะ
ส่วนใครที่มีเรื่องอยากให้คุณชูวิทย์ช่วยเอาเรื่อง

ก็เผื่อให้คนส่งมา ส่งมาทิ้งไว้ก่อนครับ

ว่าเราจะเอาเรื่องไหนมาตีแสกหน้ากันนะคะ ครับ

ถึงตัวตนของผู้ชายที่ชื่อชูวิทย์กมลวิศิษฎ์เอ๊ะนี่เหมือนรายการสัมภาษณ์เลยเนาะ วันหยุดสบายๆคุณผู้ชมอย่าตีกันเยอะเลยอย่างที่คุณชูวิทย์บอกพรุ่งนี้ครับก็เอาไปบ้างเปลี่ยนบรรยากาศบ้างค รับ
เมืองแบบหมาหมาหมายความว่ายังไง อะไรคือแบบหมาหมาใครเป็นหมา หรือยังไงกันแน่
เดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องตามกันต่อรวมถึงเหลี่ยมคุก
เล่มนี้นี่ดูแล้วน่าจะมีผลกระทบในวงกว้างเยอะ
เพราะว่าที่คุณชุวิตเคย เล่าให้ฟังว่า ครับ
แหมมีกระแสเสียงวิพากษ์วิจารณ์ออกมาเยอะจาก
ทั้งในกรมราชทัณฑ์ก็ดีใน ส่วนต่างๆ ก็ดี ก็อย่าก็อย่าไป กังวล
คนดีมันน้ำตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้คุณมิ้น
เพราะฉะนั้นคนที่ดีก็อย่าไปหวั่นไหว
คนไม่ดีนี่แน่นอนล่ะครับมันต้องหวั่นไหวของธรรมดา
เพราะฉะนั้นห้ามพลาดนะคะพรุ่งนี้เจอกันค่ะ
ชูวิทย์ตีแสกหน้า วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
ชูวิทย์ตีแสกหน้า